ใครที่ชอบทำครัวหรือประกอบอาหารแล้วเจอกับปัญหาต้มเนื้อไม่เปื่อย

มันเป็นวิธีที่แบบกังวลนะเป็นเรื่องที่กังวลนะ
เพราะฉะนั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าอะไรเทคนิคแบบไหนที่ทำให้เนื้อเปื่อยเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ นี่
ใส่ช้อนเนี่ยช้อนแกงเนี่ยนะคะลงไปในหม้อที่เราต้มเลย
ใส่ช้อนลงไปเนี่ยนะ ใส่มันไปทั้งช้อนสองช้อนนี่เลยค่ะ เนี่ย โอ้ ถ้า
ถ้าใส่ช้อนแล้วมันเปื่อยจริงแล้วก็ ผมว่าใส่ทัพพีลงไปเลยไหม
มันใหญ่เหรอ มันจะได้ใหญ่จะได้ไม่ต้องเปลืองเวลา
เอาเป็นช้อนก็พอขนาดกำลังพอดี มันเป็นไปได้เหรอเล่าให้ฟังหน่อย
งั้นจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาที่หลายคนทำเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยหมูตุ๋นแบบนี้
มันต้องใช้เวลานานมากเลยกว่าที่จะเนื้อที่จะนุ่ม
บางคนไม่ได้มีหม้ออัดแรงดงแรงดันแบบนี้ถูกไหมคะ
เทคนิควิธีการที่เขานำมาแชร์ก็คือว่าใส่ช้อนสั้นลงไป สองถึงสามคันก็พอ
เอาตามขนาดหม้อแล้วกันถ้าหม้อใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันจะทำให้เนื้อหรือหมูเนี่ยเปื่อยนุ่มเร็วขึ้นเพราะว่า
คุณสมบัติยังไงล่ะคะที่มันช่วยให้เป็นแบบนั้น
เพราะว่าช้อนสั้นเนี่ยวัสดุของมันเนี่ยนะคะก็คือ
ลูมิเนียมบ้างสเลสบ้างนะคะมันจะนำพาความร้อนค่ะ
พอมันอยู่ในหม้อแกงแบบนี้แล้วมันก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยร้อนมากขึ้นอีก
อ๋อเหรอก็เลยทำให้เนื้อสุกเร็วขึ้นนั่นเอง
มันจะสามารถนำพาความร้อนเข้าไปสู่เนื้อหมู
หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างได้ง่ายขึ้น อย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
เชื่อว่าเป็นแบบเทคนิคเคล็ดลับของแม่บ้านส่วนบุคคล
ก็ยังไม่เคยทำวิธีนี้นะเดี๋ยวต้องไปลองดูต้มพวกเนื้อเปื่อยใช่ไหมคะพวกเนื้อที่มันเหนียว แต่ช้อน ซ่อมซ่อมก็ได้นะ อะไรนะ โอ้ยคุณคะ คุณอันนั้นเยอะไปแล้วค่ะคุณจะทำกับข้าวหรือคุณ ช้อนนี่ ซ่อมได้ไหม มีดได้ไหม จอบได้ไหม เสียมได้ไหม
ร้อนได้เหมือนกันอาจจะนำพาความร้อนได้เหมือนกัน นำพาความลำบากด้วยค่ะ
ยังไงขอบคุณเทคนิคเคล็ดลับดีในการทำครัวจากคุณชันลาล่าสองแปดเก้านะจ๊ะ
อ๋อเหรอเอาไปลองดูแล้วกันนะถ้าได้ผลยังไงมาบอกด้วยนะครับ